ตอนกลางต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนจัดเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน
ซึ่งก็เป็นผลพวงมาจากบริเวณความกดอากาศต่ำนะครับ

ทำให้กระแสลมนิ่งความร้อนสะสมในจุดดังกล่าวเป็นระยะเวลานาน

แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่ต้องระวัง

เพราะว่าในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
ก็จะเริ่มมีการแผ่เข้ามาของบริเวณความกดอากาศสูงไม่แรงมาก
แต่ว่าการแผลเข้ามาในครั้งนี้มาเจอกับอากาศร้อนจัด
ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคอีสานตอนบนก็ระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของลูกเห็บลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าแน่นอนครับ
ปีนี้เนี่ยนะครับเราคงจะต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาเราอาจจะคุ้นเคยกับประกาศต่างที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้

แต่ว่าปีนี้สิ่งที่อาจจะต้องเพิ่มเป็นพิเศษก็คือการเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูร้อน
จากการตรวจสอบของสสนกหรือว่าสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร
บอกว่าปีนี้เป็นปีที่มีภาวะลานีย่าและมีโอกาสที่จะรุนแรงด้วย
ลานิยาก็คือน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงจนสามารถที่จะระเหยกลายเป็นไอได้เยอะ
ไอน้ำที่เยอะแบบนี้สามารถที่จะทำให้เกิดฝนตกเยอะนั่นเอง

ก็เกรงว่าอาจจะทำให้ปริมาณน้ำตามแหล่งน้ำต่าง
คลองต่างนั้นเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ

แล้วก็เฝ้าติดตามสถานการณ์ฟ้า
นรวมไปถึงประกาศต่างจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วย
ปีนี้คาดการณ์ว่าความร้อนที่เกิดจากแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่สิ่งที่เราจะรู้สึกร้อนก็คือความร้อนจากความชื้นที่เข้ามาจากทะเลนั่นเองนะครับโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนี่
เปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปที่ไม่เหมือน สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่เราเจอกับภัยแล้งกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ